เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากได้
ส่วนภาคอีสานมีฝนน้อยของที่สุดนะคะของประเทศไทย
คือฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
แต่ก็ตกกระจายนะคะทั่วทั้งภูมิภาคประปรายบ้างมากบ้างน้อยบ้าง
ภาคกลางฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
แถบตะวันตกของประเทศราชบุรีกาญจนบุรีนั้นต้องเฝ้าระวังนะคะ
รวมไปถึงทางภาคตะวันออกวันนี้มีฝนตกหนักค่ะร้อยละหกสิบของพื้นที่
จันทบุรีตราดและระยองจะมีฝนหนักหน่อย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
แถบเพชรบุรีประจวบสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสยาวไปนู่นเลยนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
แต่ว่าคลื่นนั้นต้องเฝ้าระวังเพราะว่าสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมาก
ฝนฟ้าขนองแล้วก็ตกหนักบางแห่งร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
ยังไงเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบความพร้อมของบ้านกันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมตอนเย็นกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่ดี
ฉันไปดูบ้านก่อนท่าทางจะไม่รอดแน่เลยสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขาเจอมรสุมกันทุกวันเดี๋ยวฝนเดี๋ยวอะไรก็มา
เปลี่ยนบ้านข้างนอกไม่พอข้างในก็พังพินาศด้วยล่ะค่ะ
ข้างผมเนี่ยร้องเพลงเมื่อสักครู่ได้แบบเป็นเรื่องเป็นราว
ชอบคุณรัชนกชอบเหรอชอบโอ้วันหลังไว้ฟังหน่อย
ยินดี เอาเอาเอามาดูข่าวก่อนดีกว่านะคะ เริ่มเลยไหม